ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ครับ
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน พี่สายฝนจ๋า

เอาไว้ดูแลลูกทั้งสามคน
นะคะหนึ่งหมื่นบาทค่ะ

ตอนนี้คุณสายฝนร้องสำเร็จได้เงินมาละหมื่นนึงเนี่ย

ขอบคุณมากค่ะ
มาถึงเพลงที่สองกันเลยเพลงที่สองนี้ถ้าคุณสายฝนทำสำเร็จ
ก็ร้องเพลง นะฮะ คุณสายฝนครับฟังอินโทรไปแล้ว เพลงที่สองนะครับ ร้องเพลง
มูลค่าสองหมื่นบาทคุณสายฝน
สู้ หรือจะหยุดครับ
ตอนนี้มาตัดสินใจอีกทีหนึ่ง ตัวช่วย ยังเหลือเลือกได้อีกสองใบตอนนี้เราใช้ไปแล้วใบหนึ่ง ตัวช่วยจาก

แผ่นสองค่ะเลือกแล้วค่ะคุณป่า
แผ่นที่ แผ่นที่สองนะครับ แผ่นที่สอง แผ่นที่สองตัวช่วยของคุณสายฝนก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่สองคือร้องเพลงเก่งของคุณครับ
ยิ้มเลย เพลงเก่งที่พี่ให้ไว้กับรายการเนี่ยเพลงอะไรคะ

เพลงนี้เราร้องบ่อยร้องชำนาญแค่ไหนคะพี่

มั่นใจเลยไหมว่าจะไม่ผิดสักคำแน่นอน

สำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
ตั้งใจนะพี่นะ
เบื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ
จึงต้องเจ็บโอ้กรุงเทพฟ้าใส แสงไฟสว่างแต่หนทาง มืดมน
เจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมี
แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน
เจอ ที่ไร เห็นมีแต่แกล้ง
เสียดแทงหรือไทยเราเหลือทน
ต้องยอมเพลียกายแลกกับความจน
ฉันจึงมองมนก็เพราะคนกรุงเทพลวง ทุกคนดีใจแทนคุณสายฝนนะฮะอยากให้คุณสายฝนผ่านเพลงนี้ให้ได้ เพลงนี้เป็นเพลงเก่งนะเป๊ก
ที่ร้องแล้วก็ไม่ผิดเลยอะถูกหมด

ถ้าได้สักสองหมื่นนี่ทำได้
ได้อีกครับสองหมื่น ใช้ดอกคอสค่ะปีหนึ่งกี่บาทพี่
อ๋อเป็นหนี้เป็นหนี้แสนหนึ่ง
นี่แหละครับชีวิตคนบางคนเนี่ยเขาดิ้นรน
เพื่อแค่ที่จะมีบ้านกันฝนกันแดด

เท่านั้นเองค่ะนะฮะไม่ได้ต้องการอะไรมากมายไปจากชีวิตนี้เลย
เพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ของเขามีค่าจริงมาดูกันนะครับ
สำหรับเพลงที่สอง มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณสายฝนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
คุณสายฝนร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต